และงานดีที่น่าภาคภูมิใจของคนไทย

พูดถึงเรื่องของสายใยของเส้นไหม
ซึ่งถักทอออกมาเป็นผ้าได้แล้ว
ถักทอหัวใจของคนไทยไว้ด้วยกันนะครับ
งานครั้งนี้คืองานตรานกยูงพระราชทานสืบสารตำนานไหมไทย

งานจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนและมีความสำคัญอย่างไรนะครับ
เราจะพูดคุยกับคุณสุดารัฐวัชรคุบเหล่าวิทยา
อธิบดีกรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสากรอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ

จะเป็นอีกหนึ่งงานแห่งความภาคภูมิใจจริงนะฮะ
ย้ำชื่องานและก็ที่มาของงานและวัตถุประสงค์ของงานกันสักหน่อยครับท่านอธิบดีครับ
งานตรานกยูงพระราชทานนะคะสืบสานตำนานไหมไทยค่ะ
ในครั้งที่ สิบสาม นะคะซึ่งจะจัดที่ Impact ธานี
ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึงวันที่ สี่ สิงหานะคะ
ด้วยกรมหม่อนไหมนะคะ ตั้งโดยพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าครับ
สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้านะ
ซึ่งท่านทรงมีความห่วงใย
แล้วก็ในเรื่องของในเรื่องของพระราชปนิธานในเรื่องของการอนุรักษ์
เกี่ยวกับในเรื่องของงานผ้าไหม
นะคะในเรื่องของงานใหม่ แล้วก็ดูแลพี่น้องเกษตรกร
ก็ได้ตั้งกรมหม่อนไหมขึ้น
เพื่อสนองต่อพระราชปณิธานของพระองค์ท่าน กรมหม่อนไหม ครับ
ก็ได้ดำเนินการจัดเกี่ยวกับในเรื่องของ
งาตานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยนะคะ

ในปีนี้เราก็มีงานที่จะจัดขึ้น
โดยในกิจกรรมของ งานนะคะ ครับ
ก็คือในเรื่องของ นิทัศกาลต่าง
นิทรรศการที่เฉลิมพระเกียรติค่ะ
พระราชกรุณาเกี่ยวกับในเรื่องของวงการหม่อนไหมค่ะ ครับ
และโดยเฉพาะพระองค์ท่านได้พระราชทาน
นกตรานกยูง ไทยค่ะนกยูงทั้งสี่ชนิดนะคะอืม ครับครับ
เป็นเครื่องหมายเกี่ยวกับในเรื่องของการรับรองคุณภาพ

และเช่นเดียวกันนะคะเราก็มีนิทรรศการ
เฉลิมพระเกียรติของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในรัชกาลที่สิบนะคะซึ่ง ในช่วงนั้นก็คือ
ที่แปดที่จะถึงนี้ก็คือครับ
ยังอยู่ในช่วงเฉลิมพระชนภาษาของพระองค์ท่าน
ซึ่งในงานนี้ก็จะมี องค์สมเด็จพระเทพมาเป็น ประธานครับ
ซึ่งได้รับมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้า

ท่านองค์ประธานก็จะมีการได้มอบรางวัลทั้งหมดนะคะ ครับ
ชนิดเกี่ยวกับในเรื่องของผ้าในเรื่องของผลิตภัณฑ์
ก็รวมทั้งพานพุ่ม ในองค์รัชกาลที่สิบผลิตภัณฑ์ ฮะ
ซึ่งอาจจะได้รับรางวัลแล้วก็โชว์ในงานนั้น
นี่ที่มาอยู่ในรายการของเราด้วยก็คือพานพุ่มตรงนี้นะฮะ
โอ้โหงดงามจริงครับท่านอธิบดีครับ
อันนี้ประดิษฐ์จากอะไรยังไงฮะ
ครับ เป็นที่เป็นเป็นลังไหม นะคะที่ทำผ่านการประกวดในระดับประเทศมานะคะครับ ครับ
และเช่นเดียวกันนะคะในกิจกรรมในวันนั้น
นอกเหนือจากนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติแล้วเนี่ย
เราก็จะมีเกี่ยวกับในเรื่องของเผยแพร่ตรานกยูง
นะคะก็คือ ความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับในเรื่องของ ตรานกยูงพระราชทานทั้งสี่ชนิด ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนกยุงสีทองนะคะนกยุงสีเงิน สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียว
เช่นเดียวกันในในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่องค์สมเด็จพระเทพ
ตนาราชสุดาสยามเสด็จนะคะ
ก็จะมีผู้ มาได้รับรางวัลทั้งหมดมี ยี่สิบหก รางวัลนะคะ

เป็นผ้าไหม ซึ่ง เป็นตั้งแต่นกยูงทองนกยูงสีเงินสีอะไรต่างๆที่ได้
และเช่นเดียวกันนะคะก็จะมีเกี่ยวกับในเรื่องของการประกวด ครับ
ซึ่งได้รับมารับรางวัลที่นี้ก็คือในเรื่องของเส้นไหม

ได้นำมาแล้วก็ทางได้เป็นที่
ทราบว่าได้มีการไปเลี้ยงในวัง
ทรงสนพระไทยแล้วก็เป็นพันไหม
ที่ให้สีสวยงามมากค่ะ แล้วก็เราก็คิดว่าถ้าอย่างน้อยว่ากรมหม่อนไหมเองนะคะ
ซึ่งดูแลในเรื่องของทั้งงานอนุรักษ์งานคุ้มครองงาน วิจัยครับ
ก็คงจะต้องมาเผยแพร่เพื่อที่สู่อนุชนรุ่นหลัง
ตามที่ พระองค์ท่านต้องการให้ งานหม่อนไหมที่พระราชดำรัสของพระองค์ท่าน
ว่านอกจากจะเป็นการเสริมรายได้แล้วเนี่ยยังเป็นวัฒนธรรมอันเก่าแก่
แล้วก็ดีงามของชาติไทยไม่ว่าเศรษฐกิจของเราจะเปลี่ยนแปลงยังไง ครับ
แต่ในเรื่องของอาชีพการเลี้ยงไหมก็คงจะต้องพัฒนาต่อไป
แล้วก็ต้องสืบทอดรุ่นต่อรุ่นดังนั้นวันนี้ก็มีผลงานจากรุ่นต่อรุ่น
ที่วันนี้มาจัดแสดงในรายการของเราด้วย หุ่นตรงนั้นเป็นผลงานยังไงบ้างครับ ใช่
ท่านอธิบดีฮะ ค่ะตรงนี้เป็นโครงการทางกรมหม่อนไหมมองถึง ครับ
โดยเฉพาะธีมงานปีนี้เราใช้ว่า เป็นการสืบสานเป็นการสืบสานนะคะ
สืบสานตำนานไหมไทย สายใยแห่งแผ่นดิน สายใยแห่งแผ่นดิน ครับ ครับ
เราก็มองว่าทางกรมคิดว่า เนื่องจากว่า คนคนจะมองว่าถ้า
ในเรื่องของงานหม่อนไหมเนี่ย จะมีแต่คนเฒ่าคนแก่หรืออะ ไรด้วยจะ สวมใส่ ผู้ใหญ่ครับ มีผู้ใหญ่หรือเปล่า
ดังนั้นเพื่อสืบทอดตามที่พระราชดำรัสของพระองค์ท่านนะคะ
แล้วก็สืบสารในเรื่องของงานอนุรักษ์ภูมิปัญญา
ก็ได้ถ่ายทอดไปสู่ในโครงการทายาทหม่อนไหมนะคะ
ซึ่ง ในปีนี้นะคะก็ที่ผ่านมาในเรื่องของ
ทายาทหม่อนไหมในระดับโรงเรียนนะคะ
ก็ได้รับรางวัลดีเด่น
ก็คือที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ
ซึ่ง ที่คอรมอเพิ่งไปกัน
แล้วก็เห็นว่าวันนั้นก็ได้นำรายงานท่านนายกรัฐมนตรีด้วย
ก็เห็นว่าเป็นที่ ภูมิอกภูมิใจของเยาวชนว่าทราบว่า
ทั้งทางโรงเรียนด้วยว่าได้ได้มีโอกาสได้ นำเรียนข้อมูลกับ ท่านนายก รัฐมนตรีครับ ครับ เออ ครับ
และเช่นเดียวกันวันนี้อันนี้ของชุมชนค่ะ

นี่แหละครับผลงานต่างเหล่านี้คุณผู้ชมสามารถที่จะไปชมได้
ภาคภูมิใจได้กับผลงานนะครับ
แล้วก็ไปสืบสารของตำนานไหมไทยได้นะครับ
คุณผู้ชมฮะวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง สี่ สิงหาคมนี้
ธานีนั่นเองวันนี้ขอบคุณท่านอธิบดีด้วยนะครับ
เรามีพันหม่อนเรามีต้นหม่อนแจกด้วย
แล้วก็ถ้าไปเช็คอินนะคะเราก็จะมีของชำรวยแจกในงาน
แล้วก็นอกจากที่ที่ฉันพูดเนี่ยมีอะไรอีกมากมาย
ทั้งงานวิจัยทั้งร้านค้าผ้าไหมประมาณสองร้อยกว่า
ไปศึกษาได้ขอบคุณท่านอธิบดีครับขอบคุณครับ
ครับ